ปริมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบแปดจุดเก้า นะครับ
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน
อันดับสองเป็นไทยครับส่งออกข้าวได้ แปดแสนสองหมื่นสามพัน ตัน ลดลงร้อยละ สิบเก้า
อันดับ๓เป็นปากีสถานนะครับ๓แสนเจ็ดหมื่นตัน
ตามด้วยเวียดนาม สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตัน แล้วก็สหรัฐอเมริกาส่งออก สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ตันครับ
โดยนายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
บอกถึงสาเหตุที่ภาพรวมการส่งออกข้าวไทยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ลดลง
เนื่องจากมีการเร่งส่งมอบข้าวไปเป็นจำนวนมากเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ประกอบกับในเดือนมกราคมนั้นมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน
เทศกาลปีใหม่และก็ตรุษจีน
หรับแนวโน้มในการส่งออกข้าวในเดือนกุมภาพันธ์ สมาคมคาดว่าจะมีปริมาณส่งออกข้าวอยู่ที่ราว แปดแสน ตัน เนื่องจากในช่วงนี้ยังคงมีการส่งมอบข้าวขาวให้กับผู้ซื้อเอกชนในแถบเอเชีย
ขณะที่ข้าวขาวฤดูกาลเก่านะครับแล้วก็ข้าวนึ่งส่งไปยังประเทศในแถบแอฟริกา
ส่วนข้าวหอมมะลิยังส่งไปที่ตลาดประจำอย่างต่อเนื่องอย่าง

ประกอบกับราคาข้าวไทยช่วงนี้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับประเทศคู่แข่ง
จึงทำให้แข่งขันได้ดีขึ้นนะครับ
กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วก็ต้องรอดูตัวเลขออกมานะครับ
แล้วก็ก้าวเข้าสู่มีนาคมนะครับ